แต่เริ่มต้นวันนี้เราไปตามความคืบหน้าคดีของคุณยายก่อนนะฮะ
คุณยายที่ตอนนี้ถูกขนานนามว่าคุณยายขายข้าวต้มมัดคุณยายข้าวต้มมัดเนี่ย
คุณยายน่าเห็นใจมากนะครับเพราะว่าช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมานะฮะ
เป็นช่วงตีสองต่อเนื่องเช้ายี่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้ว

จนบาดเจ็บล้มอยู่กลางถนน แล้วหนีไปเลยอะค่ะรถคันที่ชน
ไม่ลงมาดูไม่ลงมาช่วย คุณยายบอกก็จำได้ลักษณะเหมือนกับเป็นรถกระบะ
หรือรถยนต์ที่มีสิ่งของบรรทุกอยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้
คล้าย คล้ายรถส่งน้ำแข็ง ของ
หรือรถเย็นที่ใช้สำหรับบรรทุกของอะไรแบบนี้ค่ะ คุณตาสามีคุณยายก็ขี่รถตามหลังมา
เพราะว่าต้องไปขายของด้วยกันก็มาช่วยเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีพลเมืองดีผ่านมาพอดีก็เลยมาช่วยไว้แล้วก็ถ่ายภาพ
เอาภาพไปลงเฟซบุ๊คเพื่อให้ช่วยกันติดตามหาตัวคนร้าย
ในภาพเนี่ยบอกว่ามีคุณยายถูกรถชนบาดเจ็บ
ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนถนนคุณตาที่เป็นสามีนั่งประคองตัวคุณยายไว้
เหตุรถชนแล้วหนีคนเจ็บหนึ่งคนหน้าโรงอิดสงสารยายขายขนมข้าวต้มมัด
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีลำ
อ่าถนนจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวแถวถนนสายระกากระสัง
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีลำนะครับอ่าเศษข้าวต้มมัดนะ
เผือกมันนึ่งเกลือนกระจายไปหมดนะครับ วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เพราะว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังตามกันอยู่สำหรับรถคันที่ก่อเหตุ
ชนแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านว่า
เหนือหมู่ห้าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังนะครับ
ไปเจอกับคุณยายที่ถูกรถชนจนบาดเจ็บเนี่ยฮะยังนอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะยังไปขายของไม่ไหวเลยนะครับคุณยายชื่อนางพรวนนามสกุลงาตานะฮะ
อายุหกสิบปีนะครับ คุณยายก็มีชาวบ้านนะมาดูแลกัน นะ
เพราะว่าก็เจ็บหนักนะครับลุกไม่ไหวนะ
คุณยายบอกว่าวันเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์แล้วก็ท้ายรถพ่วงรถเข็นไปด้วย
บรรทุกข้าวต้มมัดเผือกมันนึ่งออกจากบ้านตีหนึ่งกว่า
จะไปขายของที่ตลาดสดอำเภอกระสังก็ต้องไปฮะ
เพราะว่าขายกันแต่เช้ามืดนะครับ ขี่ชิดขอบถนนไปตามทาง
ไปถึงจุดเกิดเหตุอยู่ก็มีรถยนต์ ลักษณะคล้ายกับ รถที่บรรทุกของแช่เย็นมาชนที่ท้ายรถของยายอย่างแรง
จักรยานยนต์ของยายกับตัวพ่วงที่บรรทุกข้าวของที่จะไปขายเนี่ย
กระจายเกลื่อนเต็มถนนนะฮะส่วนรถเข็นที่ถูกชนกระเด็นมาทับตัวยาย
ยายบาดเจ็บนอนร้องอยู่ข้างถนนนะฮะจังหวะคว่ำไปมันทับตัวยายพอดี
ส่วนรถคันก่อเหตุคุณยายบอกว่าชะลออยู่นะชะลอจอดแต่ไม่ลงมาดู
แล้วก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นสักประมาณสิบนาที
คุณตานะสามีคุณยายชื่อตาชะลอยแก้วรำขับรถตามมาทีหลังเนี่ย
ก็มาเจอก็เข้าไปช่วย
คุณตาชลอยวันนี้ยังพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งเป็นถนนสี่ช่องจราจร
ก็ปรากฏว่าซากข้าวของอย่างข้าวต้มมัดเผือกมันนึ่ง
ยังตกระจายอยู่เต็มถนนนี่เลยฮะ เนี่ยครับ
คุณตาบอกว่าขี่จักรยานยนต์มาคนละคันก็จะออกจากบ้านพร้อมกันแบบนี้
ประมาณตีหนึ่งกว่าทุกวัน ส่วนคุณยายก็จะบรรทุกของไปก่อน
คุณตาจะต้องแวะไปเอามะพร้าวแล้วจะขี่จักรยานยนต์ตามหลังไป
คืนนั้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุถึงกับตกใจเพราะเห็นยายพรวนนั่งร้องคลวนคลาง
อยู่ที่ถนนด้วยความเจ็บปวดจักรยานยนต์ล้มข้าวของเสียหาย
ไปสอบถาม ภรรยาบอกว่าถูกรถชนแล้วรถก็หนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยอยากฝากบอกถึงคนขับรถคันนั้น
ว่าให้มาแสดงความรับผิดชอบเพราะนอกจาก ภรรยาจะบาดเจ็บแล้ว
ข้าวของที่บรรทุกไปขายก็เสียหายหมด แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอีกกี่วัน
ภรรยาถึงจะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วสามารถไปขายของได้ตามปกติ
ทำให้ต้องขาดรายได้ แล้วต้องเสียเงินรักษาตัวอีก
อยากฝากบอกตำรวจให้ติดตามตัวคนขับรถที่ชนภรรยามาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

อยากให้ทุกฝ่ายช่วยกัน คืออยากให้คน ที่ก่อเหตุคนที่ทำเหตุการณ์ครั้งนี้ออกมารับผิดชอบให้ได้
ทีนี้ค่ะคนที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำเรื่องนี้ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
เป็นพลเมืองดีที่ผ่านมาเห็นแล้วก็ช่วยแล้วก็แชร์เรื่องนี้ในเฟซบุ๊ก
เขาเล่าให้ฟังว่าขับรถผ่านไปพอดีค่ะ
แล้วเห็นคุณตานั่งประคองคุณยายอยู่ริมถนน
ก็เลยลงไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ช่วยแจ้งรถพยาบาลให้มารับตัวยายไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
ถ้าขับรถชนคนอื่นให้ลงมาดูค่ะ
ให้มาช่วยค่ะพาไปโรงพยาบาลค่ะ
แสดงความมีน้ำใจรับผิดชอบต่อการกระทำ
ไม่ควรหลบหนีไปแบบนี้นะคะ

ผมเลยตีเรียนเข้ามาเลยเห็นตาแกนอนกอดยายอยู่
ปุ๊บแล้วมีน้องคนหนึ่งนะครับอยู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยครับ

น้องบอกว่าแจ้งแล้วรอโรงพยาบาลมานานแล้วพี่บอกอย่างนี้
ก็ผมก็เลยบอกถามตาถามยายก็เห็นตาดูยายอยู่แล้วไงครับว่า
ยายแกบอกบ่นแค่ปวดหัวอยากให้แบบ
คนร้ายอะครับที่ชนนะครับชนตายายชนอะไรอย่างนี้เลยแบบ
แกเอาของมาขายตอนเช้าครับแกลงทุนแกอะไรแกด้วย
แล้วมาชนแกแล้วหนีอะพี่ครับแล้วของที่มัน เสียไปรถแกอะไรแกด้วย
แล้วแกต้องมาเจ็บตัวต้องรักษาอีก ด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านว้าเหนือ
นางอำมาราเกิกรำก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหดหู่ใจมากนะคะ
อยากจะฝากถึงรถคันที่ชนคุณยายถ้ายังมีจิตสำนึก
ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบดูแลเรื่องค่าเสียหาย
คุณยายก็แก่แล้วอะค่ะแล้วก็อยู่กันสองคนตายายอะนะคะ
มีอาชีพขายข้าวต้มมัดน่ะลูกไปทำงานกันต่างจังหวัด
ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองจะรู้สึกยังไง
นี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝากถามไปถึงคนที่ขับชนคุณยายนะคะ
ส่วนอาการของคุณยายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกระสังอาการดีขึ้นค่ะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคุณหมออนุญาตให้คุณยายออกจากโรงพยาบาล
กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว ซึ่งความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ ครับ
มีคนใจบุญติดต่อบริจาคเงินเยอะเลยนะคะเป็นค่าซ่อมรถเป็นค่าขนม
ก็บริจาคกันไปอย่างต่อเนื่องตอนนี้ยอดบริจาคห้าหมื่นบาท
คุณยายก็เลยฝากขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอปิดรับบริจาคค่ะ
เงินจำนวนนี้คุณยายบอกว่าพอแล้วรักษาตัวพอแล้ว
แล้วก็พอที่จะนำไปซ่อมรถแล้วนะคะอืม เห็นเข่าคุณยายเมื่อสักครู่แล้วผมก็เป็นห่วงนะ
คือคนสูงอายุเนี่ยเวลามีอุบัติเหตุหรือว่าจะล้มอะไรไปเนี่ย
คุณเขียนมาสอนหายาก ใช่ค่ะแค่ล้มเล็กเล็กน้อยน้อยก็ไม่ควรเนี่ย
โอ้โหโดนรถชนอะ อืม ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับ
พันธบทเอกวิศนุอาพรพงศ์ภูมิกับการสพกระสัง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมปรากฏว่าไปเจอชิ้นส่วนพลาสติกสีขาวนะฮะ
ซึ่งมีตัวหนังสือคำว่าซีฟู้ดตกอยู่นะฮะซึ่งก็คือมันก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นชิ้นส่วนของรถคันไหน
หรือว่าเศษซากอะไรนะครับแต่ว่าเก็บไปเป็นหลักฐานแล้ว
เพราะมันก็ใกล้เคียงกับที่คุณยายบอกค่ะว่ามีรถลักษณะเหมือนอ่า
รถยนต์รถกระบะอะไรนี่แหละแต่ว่ามี ที่บรรทุกเหมือนบรรทุกของแช่แข็งอย่างเงี้ย
อยู่ท้ายรถเนี่ยอาจจะใช่ก็ได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่างตามเส้นทางที่คาดว่า
รถคันนี้จะขับผ่านนะครับ กล้องวงจรปิดบริเวณสหกรณ์การเกษตรกระสังห่างจากจุดเกิดเหตุสี่ร้อยเมตร
เจอครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ หากใครพบเห็นรู้จักนะฮะ
รถกระบะลักษณะคล้ายรถแช่แข็งบรรทุกอาหารสดขับผ่านช่วงใกล้เวลาเกิดเหตุ
ตีหนึ่งกว่าตีสองคืนวันนั้นคือมันจะมีสักกี่คันที่ขับช่วงเวลานั้น
ใช่ไหมเนี่ยฮะสอดคล้องกับข้อมูลที่คุณยายบอกไว้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไล่ตามตรวจสอบนะครับว่าเป็นรถของที่ไหน
ใครขับในคืนวันนั้นนะฮะ และจะเป็นคันเดียวกันหรือเปล่า ค่ะ
ยายบอกจอดมาดูด้วยไม่ได้ลงมานะ
จอดดูอยู่หน่อยนึงแล้วขับไปเลย เออทำไมทำแบบนั้นนะ